คู่นี้จะแต่งงานกันอ้าวทำไมไม่เห็นจัดงานสักทีเลย
หลวงผู้ชมไม่ต้องสงขัยมาโดนพิโควิดเลื่อนแล้วเลื่อนอีกหลวงผู้ชมนะคะไม่หลายอย่างเนอะ
แต่ว่าคราวนี้ขอเคาะเลิกงามยามดีเป็นต้นเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำหวานยอมรับนะว่าแรกๆเนี่ยเจอการเลือดแบบนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคค่ะ
แต่สุดท้ายก็มองเป็นเรื่องที่มีข้อดีหลายอย่างเข้ามานะ
ซึ่งช่วงที่นี้กับเธอนะคะหนุ่มช่วงนี้ค่ะเธอกับหนุ่มกวางเนี่ย
ตอนนี้ยังเป็นพฤษภาคมอยู่ค่ะก็หวังว่ามันไม่น่าจะเลื่อนแล้วแหละ
มันก็เป็นความทรงจำที่ดีแล้วบอกก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน
มันก็เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้
ช่วงนี้ก็ยิ่งสนุกด้วยกันมากเพราะว่าเราทำรายการ

ก็จะเป็นมุมซึ่งคนไม่ค่อยได้เห็นพี่กวางกับหวานในมุมนี้เท่าไหร่
อี พี แรกก็ผ่านไปแล้ว แฮปปี้ นะคะก็รอไปงานแต่งเนาะ